คุณผู้ชมตามกันต่อกันหน่อยนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำป่าที่จันทบุรี
ที่มีน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาคิชกูดพัดนักท่องเที่ยวที่เข้ามากันเป็นครอบครัวนะคะ
เล่นน้ำกันอยู่สี่คนหายกันไปอะค่ะวันเกิดเหตุเนี่ยเจอตัวผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ก่อน ครับ
แล้วก็เจอตัวเด็กผู้ชายอีกคนนึงถูกน้ำซัดไปไกลเหมือนกัน
แต่ว่าเจอแบบมีชีวิตนะคะน้องอยู่ในอาการตกใจเลยเจอสองหายสองค่ะ
เป็นเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบคนนึงแล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะคะอายุสามสิบกว่าคนนึงเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่เนี่ยค้นหาตลอดทั้งคืนท่ามกลางฝนตกหนักเลยนะคะ
ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหาไม่เจอจริงค่ะก็ต้องยุติภารกิจไปตอนประมาณสัก ค่ำห้าทุ่มค่ะ
เพราะว่าสภาพอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวย
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
แล้วก็ชุดค้นหาทางน้ำนะคะที่ช่วยกันค้นหาผู้สูญหาย
ตรงสะพานคลองตะเคียนที่ตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกุจังหวัดจันทบุรีค่ะ
โมง๒๕นาทีเมื่อวานเจอตัวเด็กผู้ชายที่ถูกน้ำพัดไป
คุณพ่อเนี่ยเจอตั้งแต่แรกเลยส่วนน้องเนี่ยมาเจอเอาตอนหกโมงเย็นนะคะ
น้องอยู่ในอาการตกใจเลยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
น้องยังมีชีวิตนะคะแต่ทีนี้แหละงานยากแล้วเพราะว่าฟ้ามืด
ฝนก็ยังตกกู้ภัยป่าไม้แล้วก็ชาวบ้านตำรวจ
ปฏิบัติการร่วมกันค้นหาผู้สูญหายอีกสองคนนะคะ
เด็กหญิงเขมวิกาวัยห้าขวบแล้วก็นางสาวธัญญาวัยสามสิบหกปีค่ะ
หาจนถึงห้าทุ่มแล้วคุณดูน้ำสิไหลแรงมากแล้วมืดมากอะ
ไม่เจอและสภาพอากาศก็แย่ลงเรื่อยก็เลยต้องยุติการค้นหาตอนห้าทุ่ม
แม่ของน้องวัยห้าขวบร้องไห้เล่าบอกว่าลูกสาวออกมาเล่นน้ำกับญาติญาติ
คือนางสาวธัญญาที่หายไปอีกคนนึงก็คือพี่สาวเธอเป็นป้า
เป็นป้าของเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบ ใช่ก็ลูกสาวอะมาเล่นน้ำกับป้า บางส่วนสักประมาณสามโมงบางส่วนก็ขึ้นจากน้ำกลับกันแล้ว แต่ลูกสาวเธอยังไม่ได้กลับแล้วก็มาเกิดเห อืม
จนกระทั่งเช้าวันนี้นะคะเจ็ดโมงเช้าค่ะหลายภาคส่วนยังคงสนที่กำลังเดินเท้าปูพรมค้นหาอีกครั้ง
ตั้งแต่ใต้สะพานเรื่อยมาตามคลองระยะทางกว่าสองกิโลเมตรนะคะ
เดินกันอยู่ชั่วโมงกว่าเดินไปจนถึงจุดที่พลเมืองดีพบตัวเด็กผู้ชายเมื่อวานตอนเย็นนะคะ
ก็ยังไม่เจอนะคะ กู้ภัยก็ค้นหาตามลำน้ำคลองตะเคียนอันนี้โชคดีหน่อยเมื่อเช้าเนี่ย
ระดับน้ำมันเริ่มลดลงจนเกือบเข้าสภาวะปกติแล้วสีของน้ำยังคงขุ่นแดงอยู่นิดหน่อยนะคะ
แต่สภาพลำคลองเนี่ยมีความตื้นลึกสลับกันเจ้าหน้าที่ก็จะลงไปงมในช่วงที่ระดับน้ำเป็นแอ่งลึก
แล้วก็จุดที่สงสัยว่าผู้สูญหายอาจจะไปติดอยู่หาต่ออีกสองชั่วโมงกว่าไม่เจอค่ะคิง
จนกระทั่ง ไปเจอเสื้อนะคะเจอเสื้อติดอยู่ริมคลองซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเสื้อของคุณธัญญาตัวนี้ค่ะ
ก็เลยเร่งค้นหากันต่อเพราะว่าอาจจะใกล้แล้วล่ะ อืม
เที่ยงตรงค่ะ เจอร่างคุณธัญญานะคะ ลอยไปติดอยู่ที่ใต้กอไผ่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่ลงเล่นน้ำไปหกกิโลเมตรอะค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาส่งไปที่โรงพยาบาลคิชกูฏให้แพทย์ทำการชนะสูตรนะคะ
ส่วนร่างของเด็กผู้หญิงวัยห้าขวบยังหาไม่เจอจริงค่ะ
แล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ต้องยุติการค้นหาตอนเที่ยงครึ่งหยุดค่อนข้างเร็วเพราะกระแสน้ำเริ่มเปลี่ยนสีอีกแล้ว
และระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นเรื่อยเพราะว่ามีฝนตกในพื้นที่นะคะ
ได้คุยกับคุณแม่ของน้องที่ศูนย์หายอะค่ะแม่คือจุดทูบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำทุกทางเลยนะคะบอกขอให้เจอตัวลูก
อยากรับลูกกลับบ้านไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนก็ตาม
พนมมือแล้วก็ร้องไห้บอกกลับบ้านกับแม่นะลูกแม่คิดถึงหนู
เธอเล่าบอกว่าลูกสาวพูดกับเธอว่าไงรู้ไหมคะ ว่าไงฮะ

นี่คือคำพูดสุดท้ายที่ลูกสาวคุยกับเธอก่อนออกไปเล่นน้ำอะ

ตอนที่น้องลงไปเล่นน้ำกับป้าก็คือนางสาวธัญญาอยู่เลยนะคะ

บ้านเรากันเถอะนะ แม่รักหนูไหม นั่นคือคำสุดท้ายที่เขาคุยกับหนู และรูปสุดท้ายที่หนูเจอที่หนูเห็นก็ตอนที่เพื่อนหนูส่งรูปมาให้ที่เขาไปเล่นน้ำกันพี่สาวคนรองอะโทรบอกว่าลูกหนูยังไม่ได้กลับบ้านลูกหนูก็ไป
ด้วยนะแล้วหนูก็เลยมาถึงที่เกิดเหตุแล้วเขาบอกว่าช่วย
ได้แค่คนนึงหนูนึกว่าเป็นลูกหนูแต่เขาบอกว่าเป็นผู้ชาย
นำส่งโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็เหลือผู้หญิงสองคน คือป้ากับหลาน

อยากให้เจอเขาเร็ว เดี๋ยวทีมค้นหาต้องมีการประชุมกันอีกครั้งนะคะว่า
จะมีปฏิบัติการค้นหาน้องวัยห้าขวบอีกครั้งได้เมื่อ
ไหร่อะคะเพราะว่าต้องอิงจากสภาพอากาศเป็นหลักเพราะเอาจริงๆนะคะน้ำป่าไหลหลากเนี่ยอย่าว่าแต่
เลยค่ะผู้ใหญ่หรือคนที่ร่างกายแข็งแรงเนี่ยอันตราย
เหมือนกันหมดเลย เอาใจช่วยนะคะ มาตาม